คุณผู้ชมพี่รายเดอร์พลเมืองดีประกาศศักดาเลย
มึงหนีกูล่ามึงหนีกูล่าเอาสิคะทั้งคืน

พฤติกรรมของรถหรูคันนี้คือชนรถมอเตอร์ไซค์ของฝรั่งแล้วหนี
พี่รายเดอร์แกมาเห็นแกขับล่าเลยค่ะคุณผู้ชมดูคลิปนี้นะคะว่าทันหรือเปล่า

ปอร์เช่

พี่รถพี่ใจรถพี่ไม่รู้ยังไงนะแต่ใจพี่ได้

และเป็นพลเมืองดีที่มีน้ำใจมาก

เอาจริงนะถามว่าเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเขาแล้วค่ะ
แต่เขาไม่เพิกเฉยกับสิ่งที่เขาเจอต่อหน้าต่อตา
นี่ค่ะคุณผู้ชมคือตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะไม่ทันนะคะ
แหมรถมอเตอร์ไซค์กับรถพอเช่เนาะ โอ้โหคนละเรื่อง

ใช่แล้วไปทันกันตรงที่ติดไฟแดงค่ะ
ตอนแรกคิดว่าเขาไม่รู้ตัวหรือเปล่า
ว่าเขาไปชนเข้ากับรถมอเตอร์ไซค์ของฝรั่งมังค่า
แล้วก็หนีไปเนี่ยนะคะเขาไม่รู้ตัวหรือเปล่า
นี่ค่ะมานี่มาทันกันตรงนี้คิดว่ารู้ตัวไหมคะ
บแตรสักขนาดนี้ตะโกนเข้าไปในรถสักขนาดนี้
หนีแหละดูออก หนีแหละดูออก
นี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะคือ ชาวเน็ตบอกว่าเอ๊ะพี่มีพิรุษนะหนีทำไมอะ

หรือว่าชื่อจริงก็คือคุณวิทยาวัฒน์คุ้มครองอายุ สามสิบสอง ปี
คุณผู้ชมสุดท้ายแล้วตามไปจนทัน
แต่ปอเช่คันนั้นหนีไปได้ในที่สุดนะคะ
ตรงนี้ก็คือแยกถนนนราธิวาสตัดกับถนนจันทร์นะคะ
หน้าวิทยาลัยเทคโนโลยีแห่งหนึ่งนะคะคุณผู้ชม
ทีนี้ไปดูอาการของฝรั่งคนนั้นหน่อยไหม

หลังจากที่ถูกรถปอเช่คันนี้ชนแล้วก็หนีไปแบบนี้เนี่ยนะคะ
ปรากฏว่ารู้ไหมคะฝรั่งคนนั้นนี่เจ็บหนักเหมือนกันนะ

แล้วไหล่เนี่ยก็เจ็บค่ะ
โอ้โหถ้าชนขนาดนี้คนขับปอเช่ควรจะรู้ตัวไหม

หรือต่อให้ไม่รู้ตัวนะไอ้จังหวะติดไฟแดง
แล้วพี่รายเดอร์บีบแต่ดังขนาดนั้นต้องได้ยินหน่อย

แล้วรู้ไหมคะพี่รายเดอร์เนี่ย

เอาสิใจพี่ก็ได้อะนะคะ
แกเอาคลิปที่แกถ่ายเนี่ยเนี่ยคลิปที่เราเห็นเนี่ย
มอบให้กับตำรวจแล้วเพื่อเป็นหลักฐานนะคะ
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมเป็นผลแล้วนะคะ
เพราะตำรวจไปตรวจสอบคลิปที่พี่รายเดอร์เนี่ย
ส่งไปให้พันธุ์ตำรวจเอกกฤษดามานวงสกุลนะคะ
เป็นผู้กำกับสนทุ่งมหาเมฆ

ญาติของคนเจ็บเนี่ยมาแจ้งความไว้แล้วด้วยนะคะ
ตอนนี้คนเจ็บรักษาตัวที่โรงพยาบาล

ล่าสุดกว่านั้นคนขับรถปอเช่
คู่กรณีมาพบตำรวจแล้วนะคะ
เขายอมรับว่าวันเกิดเหตุเขาขับรถ
ไปชนรถจักรยานยนต์จริง

แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าดื่มมาหรือเปล่า
นี่ไง ตำรวจได้ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ไหมคะ เออ
หรือว่าอาจจะไม่เจอแล้วเพราะว่า

แล้วเดี๋ยวจะมีการนัดผู้บาดเจ็บเนี่ยมา
ไกลเกลี่ยเรื่องของค่าสินใหม่ทดแทนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ตอนนี้แจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท

แต่ถ้าเกิดว่าคนเจ็บเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลเกินยี่สิบวัน

ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส
คือเหตุการณ์มันเกิดตั้งแต่สามเมษาใช่ไหมพี่ปุ้ย
แล้วเพิ่งจะมาเจอตำรวจเมื่อวานนี้

รอให้แอลกอฮอล์จากตัวมันหายไปด้วย